แหละค่ะว่าสาวเจนี่เทียนโพสุวรรณ
ปีนี้จะอายุอนามปลาเข้าไปสามสิบห้ากรัฐแล้วนะคะ

ที่สำคัญก่อนหน้านี้เพิ่งจะโชว์เซ็กซี่กับแก้มก้นขาวไปเมื่อปาร์ตี้วันเกิดนะคะ
ล่าสุดเธอตอกย้ำความเผ็ดอีกครั้งกับการใส่ชุดว่ายน้ำ
ล้านลาอยู่ริมทะเลที่แหวกไปถึง

อันนี้หกใช่ไหม

เพชรขึ้นแท่นระดับตัวแม่ไม่แคร์ไม่สน
กระแสวิพากษ์วิจารณ์เมื่อครั้งจัดงานปาร์ตี้
ฉลองวันเกิดแบบส่วนตัวส่วนตัวครบ สามสิบห้า ขวบแบบร้อนฉ่า
จัดเต็มชุดซีทรูเปิดบ้านท้ายซะเสียว่าไปรอบหนึ่งแล้ว
นางเอกแถวหน้าเจนนี่เทียนโพสุวรรณก็ไม่รอช้า
ปล่อยทีเด็ดของดีของเด็ดออกมาอีกรอบในอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอ

พร้อมอดหุ่นเป๊ะปังในชุดว่ายน้ำสีดำคว้าลึกเกือบถึงสดือ
เผยหน้าอกหน้าใจแบบพอหอมปากหอมคอ
งานนี้นอกจากแฟนคลับจะตามกดไลค์กันรัวแล้ว
ก็ไม่ไหวแอบส่องว่าจะมีเพื่อนชายคนสนิทกึ้งเฉลิมชัยโผล่ร่วมทริปหรรษานี้ไปด้วยหรือไม่
เพราะไม่ยอมมีภาพอื่นใดปล่อยออกมาให้ได้ลุ้นกันเลยค่ะ
อะไรเหรอ